ไปกันต่อค่ะกับความน่ารักของน้องไซลาส
บ้านนี้ลูกก็น่ารักเหมือนกันคุณผู้ชม

จริงเหรอสามสัปดาห์เหรอ ใช่แต่ว่ารับบทในแบบท่านหนึ่งแล้วจ้าถ่ายแบบนะคะแบบนี้เลย
เป็นเสือนะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีเสือแล้วน้องไซรัสเองก็เกิดปีเสือนะจ๊ะ
แล้วมีอีกชุดนึงชุดนี้ก็น่ารักมากเป็นชุดที่อยู่ในผ้าห่อตัว
แล้วก็มีปีกกามเทพน้อยถ่ายคู่กับพระจันทร์เป็นยังไงนี่น่ารักมาก
แต่หลานจมูกโด่งมาก จมูกโด่งมากจมูกพุ่งมาก
สามสัปดาห์คือแบบโทษนะไม่ต้องศัยกรรมแล้วลูกเอ้ย
ใช่ จริงเนาะผิวพรรณนะจมูกนะลูกตานะอุ้ยได้หมดเลยแล้วเอ็นดูในความรู้งานของน้อง แววหล่อมาเลยอะ
คุณผู้ชมดูสิไม่มีร้องไห้ไม่มีงองแงเลยแม้แต่นิดเดียว
แอคท่าแอคทางยิ้มสู้กล้องแบบเป๊ะเวอร์รู้เลยนะว่าได้เลือดคุณแม่มาเต็ม
เพราะคุณแม่ลูกดิวนี่โอ้โหเขาก็คือนางแบบท่านหนึ่งนะ
ดอลท่านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพน่ารักบางช่วงของคลิปกันหน่อยค่ะ

แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเด็กเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยทุกคนจะบอกว่าในโซเชียลเนี่ยบอกว่าอุ้ยเหมือนคุณแม่ลูกดิวมาก
ไม่เป็นไรนะคุณพ่อเดี๋ยวในอนาคตหน้าลูกจะเปลี่ยนไปเรื่อยจริงจะบอกให้ว่าเปลี่ยนแทบทุกวัน
โอ้โหทุกวันนี้ดิฉันยังไม่รู้เลยว่าลูกดิฉันเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่เพราะไม่เหมือนใครสักคน
ตกใจคิดว่าทุกวันนี้เอ๊ะลูกเราหรือเปล่า แบบมองไม่ เหมือน เหมือน เหมือนเหมือนอยู่แต่แบบ คนเป็นพ่อเป็นแม่เขาจะไม่รู้ไง
ใช่โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วที่ทำหน้าเยอะอย่างดิฉันเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าลูกเหมือนใคร
เออเข้าคอนเทนต์ศัลยกรรมไปอีกเออ รอดูตอนโตนะ ขอให้เด็กทุกคนแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ